ให้คุณผู้ชมได้ดูคลิปนี้กันก่อนนะคะเพราะว่าทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปถึงสำนักศักยันต์แห่งนี้เลย
คือคนเห็นคลิปนี้แล้วสงสัยค่ะพี่อุ๋ย ว่าตกลงจะยังไงกันแน่มันพิธีกรรมอะไรเหรอ ครับ
ทำไมมีทั้งการเต้นโคโยตี้มีสาวสวยสองคนมาเต้นโคโยตี้อยู่แบบมันมาก
มีทั้งการศักยันต์แบบมีพระอาจารย์มาศักยันต์ให้เลย
คือทำทุกอย่างควบคู่กันไปหมดเลยอะค่ะ

บอกกับเราว่าคลิปนี้เมื่อปีที่แล้วลูกศิษย์มาแก้บนที่สำนัก
ขอให้ศักยันต์เสน่ห์มหานิยมเพราะต้องการให้สามีที่ห่างเหินไปกลับมารัก
และลูกศิษย์บนไว้กับพ่อปู่ฤษีว่าที่ถ้าขอไปเนี่ยสำเร็จ
จะจ้างโคโยตี้มาเต้นให้ดู นี่ค่ะคืออาจารย์พ่อปู่ฤาษีท่านชอบความสวยงามเป็นสายเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์อะค่ะอาจารย์พีทบอกก็เป็นความตั้งใจ
คือพอศักยันต์ไปปุ๊บสามีกลับมาหาเลยนะมารักภรรยามาอยู่กับครอบครัว
ช่วยกันทำมาหากินก็เลยมาแก้บนจ้างสาววัยรุ่นเป็นแดนเซอร์หมอลำซิ่ง
เต้นให้พ่อปู่ฤษีดูพิธีการก็สำเร็จไปได้ด้วยดีค่ะ
เต้นให้พ่อปู่ฤษีดูอย่างเดียวใช่ไหมไม่ได้เต้นให้สามีดูนะ
ส่วนที่เอาไปโพสต์ในเฟซบุ๊กเนี่ยแล้วก็เป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาเนี่ย
คือทางอาจารย์พีชนี่เขาบอกว่าก็แค่นึกสนุกนะฮะไม่ได้มีเจตนาอย่างอื่นนะ
มีคนมาแสดงความเห็นต่างนานาขอยืนยันว่าการศักยันต์เสน่ห์มหานิยมมีอยู่จริง
ขึ้นอยู่ กับความเชื่อไม่ได้โอ้อวดวิชาอาคม ได้ ประมาณ
เรื่องราวที่เกิดขึ้นก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งของคนมาแก้บนเท่านั้น
เขาเขาเรียกว่า เอาโคโยตี้มาถวายครู ครับ เต้นให้ครูดู
แล้วก็มีเครื่องไหว้ ต่างๆ เครื่องไหว้โบราณต่างๆที่เอามาถวาย
พูดง่ายเป็นครูเสน่ห์ของผมที่ชอบ ชอบ
ถ้า เขาบนอันไหนไว้ถ้าสำเร็จก็คือต้องเอานั้นมาแก้ครับ
ตามที่ตั้งไว้ครับ ใช่ แล้วก็ผมก็ไม่ได้เรียกร้องอะไรเขาสักบาท
ก็นึกว่ามันจะไม่มีอะไรก็เป็นแค่โคโยตี้ก็ไม่ได้โป๊อะไรมากมาย
มันก็เป็นชุดหางเครื่องหมอลำซิ่งของของในหมู่บ้านเนี่ยแหละครับ ใช่
แต่ถ้าโคโยตี้แบบโป๊ไปเลยเงี้ย ก็ไม่ได้มันก็อุจจาตา
มันก็ไม่มีอะไรหรอก
ก็มามีตอนอาจารย์พีชเอามาโพสต์นี่แหละ
เขาก็เลยถามกันว่าเออตกลงจะเอาทางไหนจะเอาทางโลกหรือเอาทางธรรม
เขาก็เลยชี้แจงให้ฟังว่าอ๋อมีคนมาแก้บน
แล้วก็บอกมันก็ไม่ได้โป๊อะไรมาก